ส่วนเมื่อวานนี้นะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศสำนักนายยกรัฐมนตรี

โดยระบุว่ามีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้นายทหารศัลยบัตรรับราชการสนองพระเด็จพระคุณ
ในหน้าที่ราชองคารักษ์จำนวน ห้าสิบหก นายครับ

นายทหารที่เกษียณอายุราชการได้รับการแต่งตั้ง
เป็นราชองครักษ์อาทิพลเอกปรีชาจันโอชาอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
และเป็นน้องชายของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายก

ขณะเดียวกันยังมีชื่อของพลเอกธีรชัยนาควานิช

พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
พลเอกวลิศโรจนภักดีอดีตรองผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกธวัฒน์สุขปลั่งอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก
แล้วก็พลเอกกัมปนาทรุดดิตอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับ